ส่วนเมื่อวานนี้เกี่ยวเนื่องกับเรื่องนี้เลย

เป็นการเข้าให้ข้อมูลนะคะสำหรับเงินหนึ่งก้อน
มูลค่า๑ล้านเก้าแสนบาท
ที่ตอนนี้เจ้าหน้าที่ยังคงอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติม

เข้าให้ข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับเงินก้อนนี้
ที่สำนักงานปปศ รวมทั้งมีข้อมูลเพิ่มเติมมาด้วยเมื่อวานนี้
ก็คือบอกว่ายอมรับรู้จักกับนายบอยนัทพลหน้าคำนี่แหละ
แต่เมื่อวานตอนเข้ามาก็ยังยิ้มแย้มแจ่มใสนะ
สวัสดีทักทายพี่สื่อมวลชนนะครับ
เคร่งเครียดนะฮะแต่ว่ายังไม่ให้สัมภาษณ์นะ
บอกว่าเดี๋ยวค่อยให้สัมภาษณ์อีกทีส่วนนี้ทนาย
เดินมาพร้อมกับทนายนะคะก็คือนายอาคมคงสวัสดิ์นะคะ
เปิดเผยหลังจากที่เข้าพบกับปปศสามชั่วโมง
เกี่ยวกับประเด็นที่มาของเงินในบัญชีจำนวนหนึ่งล้านเก้าแสนบาท
แล้วก็โอนคืนในเบ้นไปสี่แสนบาทตอนนี้เหลือหนึ่งล้านห้าแสนบาท
บอกว่าเป็นเงินที่ได้มาจากการโอนของนายอัครกิจวรโรจเจริญเดช
หรือว่าเบนท์เรสซิ่งนี่แหละนะคะซึ่งทนายก็เปิดเผย
คือเมื่อวานนี้คุณแพทย์ก็ไม่ได้พูดอะไรมาก
แต่ว่าทนายมีหน้าที่ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนเมื่อวาน
คุณแพทย์บอกว่าหลังจากนี้จะยกประเด็นหน้าที่ต่าง
การเปิดเผยให้กับทนายและแล้วก็ในเรื่องของคดีให้กับทนาย
ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าแล้วก็ได้พูดคุยกับเบนส์บ้างหรือเปล่า
คุณแพทย์บอกว่าเรื่องคดีของเบนส์เองไม่ได้พูดคุยกันเลย

ทนายความของคุณแพทย์บอกว่าแพทย์ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติม
ถึงที่มาของทรัพย์สินว่าได้มาอย่างไรกับเจ้าพนักงาน
ในประเด็นที่เจ้าพนักงานต้องการทราบหมดแล้ว
ซึ่งประเด็นเงินหนึ่งล้านเก้าแสนบาทต้องให้เจ้าหน้าที่เป็นผู้เปิดเผย
ยังมีประเด็นสงสัยใดหรือไม่
มีหน้าที่ชี้แจงที่มาและส่งมอบเอกสารเท่านั้น
นัดมาเมื่อไหร่ก็มาตามนัดนะคะยืนยันแบบนี้
ส่วนนายบอยหรือว่านัทพลนาคคำ
ผู้ต้องหาคดีเครือข่ายนายไซสนะที่เป็นเพื่อนกับเบนส์ผู้เป็นสามี
คุณแพทยอมรับว่ารู้จักกันแต่รู้จักในฐานะเพื่อนของสามี

เท่านั้นแต่ไม่ทราบว่าบอยเกี่ยวข้องกับเครือข่าย
ค้ายาเสพติดส่วนจะทำธุรกิจร่วมกันหรือไม่

ใช่ค่ะคือธุรกิจที่เราเห็นที่สามีเราทำ
ซึ่งเราก็เห็นตามนั้นนะคะซึ่งมันก็โอเค
คือในส่วนของคุณเบ้นเนี่ยนะครับซึ่งคุณเบ้นถูกแจ้งข้อกล่าวหาแล้วนะครับ
คุณแพทย์คงจะตอบแทนอะไรให้ไม่ได้ในส่วนนี้นะครับ
ต้องต้องต้องขออนุญาตในส่วนของคุณเบ้นจริงเลยนะครับ

แพทรู้จักคุณบอยนาคคำไหมคะเพื่อนสามีเรา

รู้จักกันแล้วรู้ ไหมว่าเขาทำธุรกิจด้วยกัน ค่ะ
ธุรกิจอันนี้แพทย์ไม่รู้จริงอะค่ะ
ว่าเขาทำธุรกิจหรืออะไรยังไงหรือพี่เบ้นจะทำธุรกิจกับใครเนี่ย
คือต้องบอกว่าด้วยที่เรารู้จักกันและคบหากันเนี่ยนะคะ
คือเรารู้อยู่แล้วว่าพี่เบ้นมีธุรกิจ

ต้องถามเจ้าตัวเองดีกว่าค่ะ

บอกว่าภาพลักษณ์ของคุณแพทย์ที่อยู่ในวงการมามากกว่าสิบปี
ไม่เคยมีเรื่องเสื่อมเสียหรือว่าผัวพันกับยาเสพติด
ซึ่งน่าจะเป็นเครื่องยืนยันด้วยว่าแพทย์นับประพาไม่มีส่วนรู้เห็นกับเรื่องดังกล่าว
รวมถึงมีกระบวนการตรวจสอบความถูกต้องหลายขั้นตอน
เชื่อว่าคุณแพทย์จะได้รับความยุติธรรมค่ะ